เรื่องราวของวัยรุ่นต่างถิ่นใช่ไหมเมื่อสักครู่นี้มาดูวัยรุ่นต่างสถาบันแน่นอนละต่างสถาบันเจอกันทีไรค่ะ
ไม่ค่อย สมานฉันท์กันไม่ค่อยถูกกันไม่สวย
แล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแถวลาดกระบังคุณผู้ชมฮะกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้เลย
ได้ยินเสียงใช่ไหมคุณผู้ชมใส่กันไม่ยั้งครับทั้งระเบิดปิงปองทั้งชักปืนยิง
เหตุการณ์นี้มีคนตายด้วยนะ ภาพวงจรปิดนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้มาเป็นช่วงที่กลุ่มวัยรุ่นเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์กันมาสามคันครับบางคันซ้อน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

คนไม่เปิดเผยชื่อครับส่วนนายโอมือยิงตอนนี้ตำรวจยังจับกลุ่มตัวไม่ได้อยู่ระหว่างเร่งติดตามตัวครับ